หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ซึ่งกลายเป็นนักรบด่านหน้าในช่วงที่ประเทศไทย
เผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา
ถูกจับตามองอีกครั้งว่าอาจจะกลายเป็นกลุ่มคนที่ทรงพลังทางการเมือง
ในการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มากก็น้อย
ด้วยเพราะอาสาสมัครเหล่านั้นกระจายกำลังกันอยู่ตามหมู่บ้านทุกชุมชนกว่า หนึ่ง ล้านคน
ล้วนเกาะติดและคลุกคลีปัญหาสุขภาพของชาวบ้านอย่างใกล้ชิด จึงไม่แปลกใจที่ทุกพรรคการเมือง
จะพยายามนำเสนอนโยบายหวังพิชิตใจเหล่าอสมให้ได้
เพราะนั่นหมายถึงหนึ่งล้านคะแนนเสียงที่กระจายอยู่ทุกชุมชนไม่แพ้กลุ่มอาชีพอื่น
ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมามี สอง รัฐมนตรีจาก สอง พรรคการเมือง
กำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุข
คือนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยในฐานะรัฐมนตรีว่าการ
และนายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการ
ทั้งนายอนุทินและนายสาธิตต่างพยายามช่วงชิงสร้างผลงาน
ว่าเป็นผู้ผลักดันเพิ่มเติมค่าตอบแทนให้กับอสม.
ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า จนสำเร็จ
เราก็ได้ให้สัญญากับพี่น้องอสม.
เพื่อให้พี่น้องสมได้ทำงานได้เต็มที่
โดยที่วันนั้นเรายังไม่รู้ว่าเรามีโควิดนะครับ
แต่เราก็เพิ่มสวัสดิการเพิ่มรายได้ ให้กับพี่น้องอสม.
วันนี้อสมหนึ่งล้านห้าหมื่นคน
เราได้ตอบแทน การทำงานหนักหน่วงของท่านเหล่านั้น
โดยการเพิ่มเบี้ยเสี่ยงภัย อีกท่านละห้าร้อยบาท
ตลอดเวลาที่เราต้องต่อสู้กับโควิด
และในช่วงรณรงค์หาเสียงกันอยู่นี้
ภูมิใจไทยยังชูนโยบายเพิ่มค่าตอบแทนให้กับอสม.
จากที่ปัจจุบันรับเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็น สองพัน บาท
ขณะที่พักไทยสร้างไทยจะให้ สองพันห้าร้อย บาท
และพักไทยศรีวิรัยให้ สามพัน บาท
ส่วนพรรคอื่นยังไม่มีนโยบายที่แน่ชัด พี่น้องที่เป็นอสมก็เช่นกัน เมื่อพรรคภูมิใจไทยได้
เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเร่งนะครับให้ท่านสส นันทนานี่แหละ คอยไปจัดการให้เรียบร้อย เพราะตอนนี้ส่งเรื่องขึ้นไปแล้ว รอสภาพิจารณาอนุมัติแต่
สภาชุดนี้มันไม่ทัน แต่พระราชบัญญัติงบประมาณขาขึ้นเนี่ยส่งขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ในนั้นมีนโยบายตอบแทนค่าตอบแทนค่าป่วยการของอสมเพิ่มเป็นเดือนละ สองพัน บาทครับ
และเราใช้สมาคมชาปนกิจสงเคราะห์
ที่ ผมเริ่มต้นให้มีสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์
ซึ่งขณะนี้มีอสมสมัครเข้ามาประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เรากำลังคิดเรื่องการตรวจสุขภาพให้กับเขา
และเรากำลังคิดเรื่องที่ให้ เงินกู้
โดยใช้ หลักประกันสิทธิหลักประกันในสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์มาค้ำประกัน
ผมมีความเชื่อมั่นว่าเขาได้ซึมซับการทำหน้าที่ของผม
ที่ท่านรองนายกให้ผมดูอสมในกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ผมมั่นใจว่าอสมผูกพันกับเราเห็นผลงานเรา
ด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้หลายฝ่ายวิเคราะห์กันไปว่า
ณเวลานี้แม้จะยังไม่ถึงวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
แต่เชื่อว่าเหล่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
กว่า หนึ่ง ล้านคน หนึ่ง ล้านเสียง จะไม่ใช่พลังเงียบอีกต่อไป
เพราะพวกเขาและเธอได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกใคร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน